พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลำปางค่ะ
เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะคะ
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายค่ะ
จนเกิดเป็นโครงการพระราชดำริกระจายอยู่ทั่วทั้งจังหวัด
หนึ่งในนั้นคือโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเคียน
ทรงพระราชทานพระราชดำริให้สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ
เพื่อให้รัศดรมีแหล่งน้ำใช้อย่างยั่งยืน

ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
น้ำปริมาณมากถูกกักเก็บไว้ใช้ยามหน้าแล้ง
ภายในอ่างเก็บน้ำห้วยเคียนบ้านผาแมว
ตำบลหนองเสืออำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
เพื่อแจกจ่ายให้กับพื้นที่ทางการเกษตรกว่า สามพัน ไร่

ที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคให้กับชาวบ้าน
ผ่านระบบบริหารจัดการน้ำของชุมชนที่ได้ใช้ประโยชน์
แต่หากย้อนไปเมื่อประมาณ สามสิบเก้า ปีก่อน
พื้นที่แห่งนี้ไม่มีแหล่งน้ำที่เพียงพอ
ในการทำอาชีพเกษตรกร

ถึงหน้าฝนน้ำป่าก็ไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือน

ซ้ำเติมชาวบ้านให้ต้องทุกข์หนักเข้าไปอีก
กระทั่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพัน
เหมือนมีหยาดฝนตกลงมาชะลมพื้นดินที่กำลังเหือดแห้ง
เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ให้พิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยเคียน
เพื่อจัดหาน้ำให้ราศดรหมู่บ้านผาแมวและหมู่บ้านใกล้เคียง
ให้สามารถทำการเพาะปลูกได้ตลอดปี
ทุกวันนี้ตำบลเสือก็เป็นเป็นเขตป่าป่าป่าชุมชน
เป็นเขตที่เราดูแล ป่าต้นน้ำอยู่แล้วครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีเครือข่ายจะเป็นเครือข่ายลุ่มน้ำจาง
ที่เราจะอนุรักษ์ป่าไม้ ในต้นน้ำ
เพราะจะมีอยู่ประมาณสี่หมู่บ้าน
ที่จะเป็นบ้านอยู่ป่าต้นน้ำครับ แล้วก็
แต่แต่ละหมู่บ้านจะมีคณะกรรมการดูแลกัน
ดูแลป่ากันครับ ทำฝาย ชะลอน้ำทำอะไรดูแลปลูกป่า เสริมครับ
รู้สึกก็ภูมิใจแทนชาวบ้านครับชาวบ้าน
ตอนนั้น ตอนที่ในหลวงได้ได้ทรง ดำริให้ให้ ก่อสร้างอ่างตรงนี้โอ้โหชาวบ้าน
ดีใจมากที่ที่ได้อ่างตรงนี้ขึ้นมา
ชุบชีวิตชาวบ้านความเป็นอยู่ดีขึ้นมากเลยครับ

วันที่ ห้า มกราคม ปี สองพัน
พื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยเคียน

ที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุลาภรณ์วลัยลักษณ์
อัครราชกุมารี ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทอด
พระเนธอ่างเก็บน้ำแห่งนี้
และในวันนั้นพ่ออุ๊ยวัยเจ็ดสิบปีคนนี้
ก็มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างใกล้ชิด

ทรงตรัสถามเป็นภาษาคำเมืองได้อย่างไม่รู้ลืม
เปิ้นว่าถามสุขสารทุกข์สุขดิบ หลายๆอย่าง
นะครับเนาะ ถ้ามาถึงที่ผมนี่เปิ่นก็ยืนอยู่ประนานเนี่ย
เป็นมีเจียกขั้นอย่างเป็นนั่งเป็นก้องเป็นก้องนะครับ

วัดธรรมสบายมีแต๊กา
ตอนหน้าผมเนี่ยครับยังยังทานหนังเนี่ย ผมช่วงนั้นผมก็ไม่ได้ไปที่ไหน
ผมก็เลยบอกผมก็ตอบมันไปว่า
เงินเข้าบ้านนี่โอ้
นับเป็นล้านๆนะครับ ต่อปี
เพราะว่าเจ้าบ้านเนี่ยปลูกกันเป็นหมู่บ้านเลย
ปลูกถั่วดินพวกอย่างถั่วนิสง
บ้านเขาก็ห้องแบบโถดินนะครับ
มีรายได้ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ที่เป็นทุ่มเทกำลังกายกำลังใจเนี่ย นะครับ

เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยือนราษฎร

ทุกครั้งที่ทรงไปถึงราศดร
พระองค์จะทรงตรัสถามทุกสุข
ความต้องการที่อยากให้พระองค์พระราชทานให้
โดยเฉพาะความเดือดร้อนที่กำลังประสบ

และพัฒนาพื้นที่นั้นๆให้ราศดรอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
จึงเกิดเป็นโครงการตามพระราชดำริต่างๆมากมาย
และหนึ่งในนั้นก็คือโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเคียน
ตามพระราชดำริแห่งนี้ เพราะด้วยพระองค์ทรงเห็นว่า
หากพื้นที่ใดมีน้ำในพื้นที่นั้นก็จะเกิดชีวิตและความอุดมสมบูรณ์
โครงการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
โดยโครงการก่อสร้างครั้งนี้เป็นโครงการก่อสร้างฝายชะลอน้ำบ้านแม่ต๋ำ
ช่วงไหลผ่านบ้านหมู่ที่สามตำบลทุ่งงามอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปาง
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางจึงได้ร่วมกับผู้นำท้องที่
ผู้นำท้องถิ่น ทำการสำรวจและทำการสร้างฝายกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามจำเป็น
โครงการครั้งนี้เป็นโครงการของน้ำคือชีวิตดังพระราชดำรัสของในหลวงท่านที่ให้ไว้
ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของโครงการแก้มลิง
เพราะบ้านของเราของลำปางเราเป็นพื้นที่เกษตรกรรม
การดำเนินการให้สำเร็จได้ก็ต้องพึ่งพาน้ำเป็นสิ่งสำคัญ
เป็นสิ่งสำคัญส่วนใหญ่ของลำปาง
เพื่อให้สนองนโยบายเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
และโครงการแก้มลิงที่พระองค์ท่านดำรัสไว้ครับผม
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย